ยังอยู่ที่เรื่องของงูนะฮะงูมันบาดเจ็บเพราะถูกรถชนอยู่กลางถนน
งูเจ็บแล้วจะใครจะช่วยล่ะกู้ภัยสิ ไปช่วย งูกัน หน่อยฮะค่ะ ถูก แล้ว
แล้วก็ไม่รู้ไปอยู่ ตอนแรกมันเป็นเพลงไอ้โปโกวาแล้วตอนหลังมาเป็นหมอลำไง
ลำเชื่อไหมฮะเหตุการณ์นี้นะรถติดสองกิโล เพราะไม่มีรถคันไหนกล้าขับผ่านเพราะกลัวทับมัน โอ้แล้ว อืม
นะฮะกู้ภัยก็ต้องมาช่วยมันออกไปนะ

กู้ภัยสามคนนี้ขับรถผ่านมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกระโดดข้ามมาช่วยมันเพราะว่างูมันโดนรถทับรถชนบาดเจ็บ
งูเหลือมนอนเจ็บอยู่กลางถนนนะพี่กู้ภัยไม่รอช้ามาช่วย
หาอุปกรณ์มาได้ไม้มาอันเดียวเคลียร์ผ้าคุม
นะฮะไม่ให้มันเลื้อยหนีไปเดี๋ยวจะเข้ารถฉกคนเข้าไปอีกนะฮะสุดท้ายก็ช่วยกันได้
เอาไปใส่รถแล้วก็ไปส่งสัตวแพทย์นะทีมกู้ภัยที่ช่วยไว้คาดว่าตรงแถวๆนี้มันมีการปรับพื้นที่ในการก่อสร้าง
งูมันออกจากป่านะแล้วมันก็หนีขึ้นมาบนถนนรถก็ไม่เห็นก็เหยียบทับกันไปนะพี่กู้ภัยก็เอาคลิปนี้มาลงไว้ใน ติ๊กต็อก นะฮะ
ชาวเน็ตก็เข้าไปชื่นชมทีมกู้ภัยที่สามารถช่วยแม้จะเป็นงูที่โดนรถทับไปแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันป่วยตายบาดเจ็บตายก็ช่วยมันได้อย่างปลอดภัย
แต่รถติดสองกิโลเพราะงูตัวเดียว